เราได้เปิดปูมเบื้องลึกเบื้องหลังของชีวิตหญิงไก่กันไปแล้วนะครับ

รวมไปถึงเรื่องราวชีวิตของเธอที่ผ่านการแต่งงานผ่านการหย่าร้างมาหลายต่อหลายหน
อกจากนี้อีกหนึ่งอย่างครับคือถิ่นฐานที่อยู่ของเธอก็ย้ายไปย้ายมา
จนเป็นปริศนาและมีเงื่อนงำ
ติดตามเรื่องราวทั้งหมดเหล่านี้ได้ผ่านรายงานพิเศษโดยคุณพลอยสจีฤทธิสินครับ
ทีมข่าวได้สืบค้นข้อมูลสำมะโนครัวย้อนหลังไปกว่า สามสิบ ปี
พบว่าหญิงไก่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งสองทับแปดสิบสี่ ตำบลบางนาอำเภอพระโขนง
ซึ่งเป็นการย้ายมาจากจังหวัดฉะเชิงเทรา
แต่เมื่อสืบย้อนกลับไป กลับไม่ปรากฏชื่อของนางวันธนีหยกวิริยกุลหรือหญิงไก่
อยู่ในทะเบียนบ้านหลังดังกล่าว
ทีมข่าวลงพื้นที่เพื่อตามหาบ้านเลขที่ สี่สิบหก หมู่ เจ็ด อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
ซึ่งไม่มีอยู่ในระบบเทคโนโลยีช่วยนำทาง
ที่ทำการไปรษณีย์บางปะกงจึงเป็นหน่วยงานแรกที่ทีมข่าวเข้าไปสอบถามขอความช่วยเหลือ
เนี่ยค่ะเขาที่เขียนมาแค่นี้เป็นบางปะกง
หมู่ไม่มีเหรอ ว่าถ้าไม่มีหมู่ก็ยากนิดไหนดูดิใช่ไม่มีค่ะพี่
หมู่เจ็ดแต่ไม่รู้ว่าตำบลอะไร ใช่
ก็เดี๋ยวอย่างนี้หนักแล้วครับ
เพราะว่าที่นี่มันมีทั้งหมด สิบสอง ตำบล เอาแล้ว ครับ
หมู่เจ็ดนี่มีทุกตำบลสิบสองที่เดี๋ยว
การค้นหามีอุปสรรคเนื่องจากที่อยู่ที่ได้มาขาดพิกัดของตำบล
จึงทำให้การค้นหาลำบากขึ้นเพราะอำเภอบางปะกงมีทั้งหมด สิบสอง ตำบลด้วยกัน
ที่ว่าการอำเภอจึงเป็นอีกหน่วยงานราชการที่เป็นความหวัง
ไปหากำนันไหมเออไปหากำนันไหมให้กำนัน ได้ได้ค่ะ
ไปหาบอกหากำนันตุ้ม เออเราไปคุยกับกำนัน
ร้านลาบกำนัน เพราะว่าถ้าเป็นกำนันเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังพอไม่นั่นเท่าไหร่ กำนันกำนัน
กำนันตุ้มเนาะ ได้ ค่ะ เขียนว่ากำนันตุ้มเนาะ ไปหา กำนันก่อนดีกว่าค่ะมาในเมื่อมาแล้วเนาะ
ได้ เพราะว่าเผื่อบ้านนี้เขาอาจจะรู้จักว่าเออเนี่ยคนนี้เป็นอะไรกันยังไงอืม
อาจจะให้พาไปคุยกับ บ้านเนี่ยเนาะแต่นี้เราน่ะไม่รู้หรอกว่ายังไง ได้ค่ะ
ทีมข่าวได้รับความร่วมมืออย่างดีและได้ทราบข้อมูลสำคัญ
ทำให้พิกัดแคบลง ทีมข่าวได้โทรศัพท์สอบถามข้อมูลกับกำนันหมู่
ทราบว่าบ้านเลขที่ สี่สิบหก หมู่ เจ็ด นั้น อยู่บริเวณด้านหลังที่ทำการไปรษณีย์บางปะกง จึงได้รีบย้อนกลับไปทันที
แล้วก็มันมีสี่สี่สิบแปดเลย สมัยก่อนนะมันเป็น มันเป็นนี่เนี่ยนะพอคนเขามาซื้อมามันก็เปลี่ยนไปอะ แล้วมันมันโอ้โหตั้งพศสองเจ็ด นี่เท่าไหร่แล้ว อืม
ก็ คือว่า อื ม ตรง นี้ก็คือถูกคัดออกไปจากจากไอ้ สำเนา ทะเบียนราษฎร์ ตั้ง สามสิบกว่าปีแล้ว เนาะ มันมันเปลี่ยนแปลงไปเงี้ยอืม บาง คนอะ บ้านบ้านพอเขาซื้อขายเขารื้อไปเขาไม่ได้ทำอะไรเงี้ยเขาก็บ้านเลขที่มันก็หายไปโดยปริ
ข้อมูลจากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านระบุว่าบ้านเลขที่ สี่สิบหก ไม่มีปรากฏอยู่ในทะเบียนราษฎร์
มีเพียงบ้านเลขที่ สี่สิบสองถึงสี่สิบสี่ และข้ามไปเป็นบ้านเลขที่ สี่สิบแป
มีเพียงพื้นที่ซึ่งคาดว่าอาจเป็นบ้านเลขที่ สี่สิบหก เดิมที่ระบุว่าเป็นบ้านของหญิงไก่
แต่ปัจจุบันได้มีผู้อยู่อาศัยมาขอบ้านเลขที่ใหม่ไปแล้ว
เจ้าของบ้านเล่าให้ทีมข่าวฟังว่าได้ย้ายเข้ามาอยู่พื้นที่นี้เมื่อสองปีก่อน
โดยก่อนย้ายมายังเป็นพื้นที่ว่างเปล่าจึงมาจับจองและขอบ้านเลขที่ใหม่
พร้อมปฏิเสธไม่มีความเกี่ยวข้องกับหญิงไก่
ภารกิจค้นหาการย้ายถิ่นฐานของหญิงไก่ตามเอกสารทะเบียนราชในครั้งนี้
ไม่พบร่องรอยข้อมูลที่นอกเหนือจากพิกัดบ้านเลขที่
ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจเกิดจากการผิดพลาดทางการจัดระบบทะเบียนราษฎร์ในอดีต
จึงทำให้ข้อมูลขาดช่วงไป และทำให้การสืบค้นประวัติของหญิงไก่ทำได้ยากขึ้น
นอกจากนี้ข้อมูลจากสำนักทะเบียนกรมการปกครองยังระบุว่า
การย้ายถิ่นฐานของนางมนตายกวิริยการหรือหญิงไก่
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในระยะเวลา สิบเก้า ปี
มีการขอย้ายเข้าและย้ายออกที่อยู่อาศัย
ปรากฏในระบบทะเบียนราชรวมกันถึง สามสิบหก ครั้ง
ในจังหวัดพิศนุโลก นนทบุรี ปทุมธานี
และครั้งสุดท้ายที่กรุงเทพมหานคร
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน